คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่พระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างหมากปรินกันก่อนเลย
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยยกกวนเพื่อนชายหนุ่มต้องบอกว่าเป็นชายชะกันทั้งนั้นเลยนะคะ
ขึ้นเหนือเนี่ย พาเอาหุ่นล่ำขึ้นเหนือไปผจญภัยในป่าใหญ่นะคะ
ที่ดอยผ้าห่มปกจังหวัดเชียงใหม่
โดยพระเอกหนุ่มเผยว่าการท่องเที่ยวในครั้งนี้ได้มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น
ทำให้เขาเนี่ยหลงไหลการที่ได้ไปสัมผัสธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติดอยพระห่มปกนะคะ
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยทำให้มีเวลาได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นอย่างที่ที่ฉันได้บอกไป
และก็ตั้งใจไว้ว่าจะหาเวลาไปปีนให้ครบทุกเขาในประเทศไทยกันเลย
แต่ว่าทริปหน้าเนี่ยขอเปลี่ยนได้ไหม
จากชายหนุ่มขอเป็นพาหวานใจอย่างคิมเบอร์รี่ไปร่วมผจญภัยด้วยน่าจะดีกว่าค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ลองไปโดยไม่คิดอะไร
ก็ไปเจอธรรมชาติที่สวยงามไปตามเส้นทางที่เราไม่เคยไปอะไรอย่างนี้เราก็
อยากลองอะไรใหม่ผจญภัยอะไรอย่างนี้
ตั้งใจไว้เลยว่าจะในประเทศไทยเนี่ยว่าจะไปพิชิตยอดเขาทุกเขา

แน่นอนครับก็ต้องลองพาไปก่อน
ก็มีอยู่สองอย่างก็คือถ้าไปแล้วเนี่ยก็จะชอบก็ชอบเลย
ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไปแล้วก็ไปเถอะอะไรอย่างนี้ ไปเองเถอะ
เขาอยากไปจนให้ผมเนี่ยไปซื้อกางเกงเดินป่ามา
ให้แบบไปเตรียมตัวไปซื้อเต็นต์ซื้ออะไรมา
ไม่สวีทหรอกคงไปพาไปแบบสมบุกสมบันครับผม
ดิฉันก็แอบคิดนิดนึงว่าถามใจผู้หญิงหรือยัง

กลับมาเล่าถึงความฟินในการท่องเที่ยวให้ได้ฟัง
อยากจะไปลองหาประสบการณ์ดูเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้หน้าฝนยังไม่เหมาะที่จะไปผจญภัย

อยากจะไปลองเหมือนกันว่าเราได้ไหม
แต่งตัวเท่อะไรอย่างนี้ไปลุยป่า
ยังไม่มีเล็งเลยค่ะว่าจะไปที่ไหน
แต่ว่าก็พี่หมากเขาก็คุยตลอดว่า
ควรจะไปตอนไหนแต่ตอนนี้มันหน้าฝน
มันก็จะมองเขาอะไรไม่ค่อยสวยอะค่ะ
เห็นว่าเขามีความสุขดีก็เลยอยากไปดูว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าไปแล้วจะดีหรือไม่ดีนะ
ก็ลองดู ต้องลองต้องลอง
นี่แหละค่ะเขาเป็นคู่รักที่ชอบการผจญภัย
คือก่อนหน้านี้ปกติจะเห็นหมากกับคิมชอบไปเที่ยวทะเลกัน

คราวนี้ลองไปผจญภัยในป่าใหญ่กันบ้าง
ไม่แน่นะเขาทุกลูกหมากคิมอาจจะเป็นผู้พิชิตก็เป็นได้
คือที่ฉันเห็นหมากเปลี่ยนสไตล์การเที่ยวแบบนี้

คืออะไรก็ได้ที่หมากจะชอบทะเลชอบภูเขาชอบป่าชอบอะไรอย่างนี้
ชอบไปเลยชอบธรรมชาติเยอะแต่แบบชอบป่าชอบทะเลชอบภูเขาอะไรอย่างนี้

โอ๊ยฟังมาตั้งนานอย่าชอบเขาเลย
เชอรี่เนี่ยโฟกัสหน้าเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เกือบจะลงไม่ได้เมื่อกี้ลืมมุก